ยังจะไม่ได้เจอกันสักห้าปี
แต่วันนี้ผมสวยนะ
คือตอนไปบอกไม่ได้บอกเขา
บางสกุลไม่ใคร ท่านก็ไปครอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้อง

เหมือนนายก
คือตอนไปบอกไม่ได้บอกเขา
สกุลให้ใคร ท่านก็ไปครอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เดียว
ไม่เดียวอะ